พูดถึงเรื่องของพักประชาธิปัตย์นะคะได้หัวหน้าพัก
แล้วก็ได้กรรมการบริหารพักใหม่ไปแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทำไมมีเรื่องของความแตกแยกในพักเกิดขึ้นและดูเหมือนขยายวงกว้างมากขึ้นด้วยนะคะ
เพราะว่านายเพียรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์เป็นหนึ่งในผู้สมัครหัวหน้าพักเนี่ย
ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวกล่าวถึงกรณีคนที่ตัวเองเคยเคารพนับถือ
โพสต์ไว้แบบนี้นะคะบอกว่าหกวันของการหาคะแนนเสียง
เห็นเรียนรู้หลายอย่างโดยเฉพาะได้เรียนรู้ตัวตนที่แท้จริงของคนหลายๆคน
และได้ประจักษ์ว่าผู้ใหญ่บางคนที่เคยเคารพนับถือมาเกือบสามสิบปี
ที่เคยเชื่อว่าดีแท้จริงแล้วเป็นภาพลวงตา
เพราะใครที่ไม่ยอมอยู่ในอานัทหรืออยู่ฝ่ายตรงข้าม
จะกลายเป็นคนที่ต้องถูกพิฆาต
ทั้งที่บารมีมากล้นควรจะวางตัวเป็นกลางเพื่อสร้างเอกภาพ
กลายเป็นตัวตอกลิ่มให้เกิดความแตกแยกมากยิ่งขึ้น
เมื่อผลการเลือกหัวหน้าพักออกมา ไม่ได้เสียใจใด
เพราะได้รับเสียงสนับสนุนน้อยกว่าทีมผู้ชนะเพียงห้าเสียง
แต่พวกเขาต่างหากที่ควรจะต้องเสียใจและหมดกำลังใจ
เพราะแสดงให้เห็นว่าพลังแห่งอำนาจบารมีที่สั่งสมร่วมกันหลายสิบปี
บัตรนี้เริ่มเสื่อมถอยและไม่แน่กลุ่มบารมีมากล้นนี้
แตกคอกันในเรื่องการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลก็อาจเป็นได้
ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของอีกหนึ่งปัญหาต่อไป
หลายคนอ่านแล้วตกใจแล้วก็เดากันไปใครใครเนี่ยนะคะ
ด้านนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะคะอันนี้พูดถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือกระแสข่าว
ที่บอกว่านายอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก
อาจจะลาออกจากการเป็นสอสอถ้าประชาธิปัตย์มีมติ
ไปเข้าร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
นายจุรินบอกว่าไม่ทราบกระแสข่าวที่เกิดขึ้น

นายจุรินบอกว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ขอเวลาให้พักหน่อย

คนที่จะมาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า
ต้องให้กรรมการบริหารพักตัดสินใจร่วมกับสสได้หรือไม่นะคะ
นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพักประชาธิปัตย์สองแง่สองมุมนะคะ

นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
บอกว่าเตรียมค่ะเตรียมอีกหนึ่งเรื่อง
จะไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อกรกต.
วันพรุ่งนี้ขอให้ไต่สวนสอบสวน
และวินิจฉัยกรณีนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่ระบุว่าให้พักอนาคตใหม่ยืมเงินหนึ่งร้อยสิบล้านบาทในช่วงของการเลือกตั้ง
บอกว่าเรื่องนี้สอบว่าจะไปขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองหรือเปล่า
เนื่องจากรายได้ของพักการเมืองไม่ได้ระบุให้บุคคลใด
ภาคการเมืองใดสามารถกู้ยืมเงินมาใช้
เพื่อกิจกรรมของพักการเมืองได้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไปถามของฝากฝั่งพัก
ว่ายังไงนางสาวพันนิกาวานิชโคศกของพรรคระบุว่า
กรณีดังกล่าวมันไม่ใช่การยืม แต่เป็นการกู้เงินเลย
โดยพักจะเป็นคนจ่ายคืนทั้งหมดให้กับนายธนทรโดยเร็วที่สุด
และเรื่องนี้พร้อมชี้แจงต่อกรกตค่ะ
เอ่อทีนี้วันนี้เนี่ยจริงแล้วประเด็นที่หลายคนจับตามองเลย
นะคะก็คือโฟกัสไปที่พักภูมิใจไทย ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย
คุณจะไปฝั่งไหน ไปฝั่งเพื่อไทยร่วมจัดตั้งรัฐบาลอืมนั่นสิ
เพื่อไทยหรือไปฝั่งพักพลังประชารัฐ
สรุปแล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะแต่ที่ชัดเจนก็คือวันนี้เนี่ย
มติของพักเนี่ย ก็ให้นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพัก
เป็นผู้ตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวเรื่องของการดำเนินการ
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาล ว่าจะไปร่วมกับพรรคการเมืองไหน
คาดว่า สองถึงสาม วันนี้หัวหน้าพักการเมืองจะไปพูดคุย

จะไปฝั่งไหนเดี๋ยวรอดูนะคะประมาณสองวันค่ะ